คืบหน้าทางคดีถ้าผมจำให้ผิดทนัยเดชาเพิ่งบอกว่าตำรวจน่าจะทะแหลง
ปิดคดีได้สักช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ เมษายนไม่รู้จะเป็นวันไหนนะฮะหลังสงครานเนี่ยนะครับ
แต่ถ้าเอาทางคดีเนี่ยท้องที่ที่รับผิดชอบคดีเนี่ยนะฮะอยู่ที่สพเมืองนนทบุรี
นะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยมีความคืบหน้าก็คือตำรวจเนี่ย
เป็นครั้งที่สองนะฮะหลังจากเมื่อห้าเมษายนที่ผ่านมา

วันนั้นพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
ยื่นคำร้องต่อสารแขวงนนทบุรีเพื่อขอผัดฟ้องครั้งแรก
กับนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกติก
หนึ่งในห้าคนบนเรือสปีดโบสต์
ที่อยู่ในช่วงการเสียชีวิตของคุณตังโม
วันนั้นเป็นข้อหาเรื่องของการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ
แล้วเธอสารภาพว่ามีการให้การเท็จ
ทางอายการก็ตีสำนวนกลับมาด้วยบอกว่าให้ไปรวมกับคดีหลักเลย

ก็เลยยื่นขอผัดฟ้องครั้งแรกเอาไว้หกวันก็คือห้าถึงสิบเมษายน
วันที่แปดเมษายนเนี่ยพนักงานสอบสวน
ยื่นคำร้องขอผัดฟ้องครั้งที่สองแบบไม่มีตัวผู้ต้องหา
เนื่องจากผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวน
วันนี้ทางศาลแขวงนนทบุรีมีคำสั่งให้ยื่นผัดฟ้องครั้งที่๒
เป็นเวลาหกวันได้นะครับตั้งแต่สิบเอ็ดเมษายนถึงสิบหกเมษายน

คดีนี้พนักงานสอบสวนสามารถผัดฟ้องผู้ต้องหา
ตามกฎหมายได้ไม่เกินห้าครั้งครั้งละหกวัน
เท่ากับว่าก็คือสามสิบวันหนึ่งเดือนนะถ้ายังไม่สามารถยื่นฟ้องผู้ต้องหาได้
ตามกฎหมายก็ต้องขออนุญาตอายการสูงสุดเพื่อยื่นฟ้องผู้ต้องหา
โดยสารแขวงนนทบุรีมีเขตอำนาจตลอดท้องที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
ในคดีอาญากฎหมายกำหนดอัตราโทษอย่างสูง
เอาไว้ให้จำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาท

คดีแพ่งก็เป็นคดีที่มีทุนทรัพย์ไม่เกินสามแสนบาท
ซึ่งคดีอาญาและคดีแพ่งอยู่ในอำนาจการพิจารณาพิพากษา
ของศาลจังหวัดนนทบุรีเหมือนกัน
อันนี้ในส่วนของกติกนะฮะหนึ่งในห้าคนบนเรือนะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยค่ะ
ทนายเดชาจะพาคุณแม่ของคุณตังโมไปแจ้งความเอาผิด
กับกลุ่มบุคคลที่ทนายเดชาใช้คำว่าหิวแสง
จะไปเอาผิดกับคนที่หิวแสงรายแรก

นายเดชาโพสต์เอาไว้นะคะในเพจทนายคลายทุกข์

จะพาแม่น้องแตงโมไปพบตำรวจสพเมืองนนทบุรี

ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปถามทนายเดชานะคะ
นายเดชาบอกว่าการที่แม่ของคุณแตงโมจะออกสื่อ

ถ้าแม่จะออกสื่อต้องมีคนโดนคดีแน่นอน

นี่ต่อไปนี้ถ้าเห็นหน้าคุณแม่ออกสื่อ

พรุ่งนี้ก็เลยจะพาคุณแม่ค่ะ

ดีตคนมีสีหิวแสง

ดีตคนมีสีหิวแสง

ความผิดตามมาตรา สามสองแปด ฐานหมิ่นประมาท

ถ้าใช้คำว่าคนแรกหมายความว่าอาจจะมีคนต่อๆไป

กับอดีตคนมีสีคนหนึ่งครับครับ

คนมีสีคนนึงเนี่ย
คนคนนั้นนะครับคล้ายๆคนนั้นนะนะครับ นะครับ
ที่ที่พูดว่าเด็กเอ็นอะไรต่างเนี่ย
ทำนองเหมือนแตงโมเป็นเด็กเอ็น
มีคนจัดหาเด็กเอ็นเอาไปส่งบนโรงแรม
อะไรมีคนบนโรงแรมรออยู่อะไรทำนองนั้นนะครับ

อันนี้เราจะไปแจ้งแค่เขาคนเดียว

ที่เราจะไปแจ้งความเขาเอาผิดเขาอะค่ะ

ต้องหาหมินประมาทโดยการโฆษณานะครับหมิ่นประมาทผู้ตายนะครับ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองแปด
นะครับ อืมทีมข่าวของเราก็แอบแซวว่าเอ๊ะไม่มีจุ๊กกรูอะไรทิ้งท้ายมานิดนึงเหรอ
วันนี้ไม่มี ค่ะวันนี้ไม่มีแต่ถ้าฟังจากทนายเดชาที่บอกกับทีมข่าวของเราก็ ดูแล้วเดาไม่น่ายาก
ใช่ใช่ คุณผู้ชมยังตอบถูกเลย ไม่รู้ถูกหรือเปล่า ใช่ไหม เหรอ
ผมนี่ยังเดาไม่ถูกเลยนะแต่คิดว่าเดาไม่น่ายากแต่ผมก็เดาไม่ถูกหรอก

เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ดีกว่า
ก็เห็นถามเรื่องสสเต้ที่เพิ่งแถลงใช่ไหมที่ทีมข่าวของเราถามนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าเนี่ยสสเต้กับทีมงานเขาแถลงเขาบอกว่าได้ข้อสังเกตแบบนี้พิรุธแบบนั้น
ทนายเดชาบอกว่าเดี๋ยวจะปรึกษากับคุณแม่คุณแตงโมนะฮะ
แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งด้วย
ว่าจะสามารถเอาผิดกับสสเต้และทีมงานได้หรือไม่
ซึ่งคาดว่าเร็วนี้คงเห็นบรรดาคนหิวแสง
ที่ออกมาแถลงกันบ่อยถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอน ค่ะ
มีความเคลื่อนไหวจากบุคคลวงนอกนะฮะ
คือท่านผู้ชมยังจำได้ก่อนหน้านี้คุณนิติธรล้ำเหลือ
หรือเจ้าของฉายาทนายนกเขา
ครับช่วงบ่ายวันนี้นี่เองนะครับคุณนิติธรไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

สาร ให้กับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะ
นนทบุรีนี่อยู่ในท้องที่ของภาคหนึ่งด้วยก็ยื่นผ่านตัวแทนนะฮะ
เพื่อร้องขอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการเสียชีวิตของดาราสาวชื่อดังแตงโมนิดา
รวมถึงขอให้มีคำสั่งห้ามพนักงานสอบสวนบางนายเข้าไปเกี่ยวข้องในการสืบสวนสอบสวนคดีนี้
และต้องการให้ตำรวจชะลอการปิดสำนวนคดีนี้ออกไปก่อน
เพื่อให้มีการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีก่อน
หลังยื่นหนังสือเนี่ยคุณนิติธรก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าที่มายื่นหนังสือเพราะต้องการให้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ในฐานะเป็นผู้กำกับรับผิดชอบดูแลคดีของคุณแตงโม
ที่อยู่ในท้องที่สพเมืองนนทบุรี
ไปตรวจสอบกรณีที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ได้พูดออกในรายการโทรทัศน์เมื่อวันที่สี่เมษายน
ทนายนกเขาคุณนิติธรเนี่ยบอกว่ามันมีบางช่วงที่ทนายตั้มเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ประมาณว่าตำรวจเนี่ยเคยเรียกทนายตั้มไปให้ปากคำ
ซึ่งในช่วงที่มีการให้ปากคำกับตำรวจ
ทนายตั้มได้ระบุถึงตำรวจสองนายลักษณะมีการ
จะให้ช่วยพูดชี้นำประมาณว่า
กับโรเบิร์ตเนี่ยเขาไม่มีทีท่ามีพิรุธอะไรอะไรประมาณอย่างนี้

ประเด็นนี้มันเป็นสาระสำคัญ
ว่ามันมี การเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกับปอกับโรเบิร์ตหรือไม่
มีผลประโยชน์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่
มีการเบี่ยงเบนคดีหรือไม่
มีการเตรียมคำให้การต่างๆไว้หรือไม่
แล้วคำให้การที่ดำเนินการไปแล้วเนี่ยมันชอบหรือไม่ชอบ
มีแรงจูงใจมีความมุ่งหมายหรือไม่
ที่ที่ที่ทางเราตั้งข้อสังเกตว่า ตั้งแต่เริ่มต้นว่าทำไมมันถึงอยู่แค่ที่ประมาทกับอุบัติเหตุนะครับ
คุณนิติธรบอกว่าที่มาร้องกับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เพราะเชื่อว่าตัวของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้หรอก
แล้วส่วนตัวก็มองว่าการคลี่คลายคดีคุณตังโมของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ที่รับผิดชอบดูแลยังน่าสงสัย
ตำรวจกับผู้ต้องหาสองคนคือปอกับโรเบิร์ต

อันนี้ทนายนกเขาคุณนิติธรบอกนะฮะ
ตลอดจนมีผลประโยชน์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
กรณีดังกล่าวอาจจะส่งผลเสียหายกับการสืบสวนคดีอย่างร้ายแรง
จนไม่เป็นที่ยอมรับของสังคม
แล้วมันจะกระทบไปถึงความเชื่อมั่น
ของกระบวนการยุติธรรมในชั้นของตำรวจ

ที่คุณนิติธรเขาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเอาไว้